ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
มีคนไปพบศพชายหนุ่มคนหนึ่งนะเสียชีวิตในพงหญ้าแถวกอกล้วย
อยู่ในพื้นที่ของกำแพงรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
วิทยาเขตนครศรีธรรมราช คือลักษณะ ค่ะ
ชิ้นส่วนของศพที่เจอเนี่ยเห็นกระดูกแล้วด้วยนะ
เพราะเขาหายไปจากบ้านตั้งแต่เก้าตุลาคม เพิ่งเจอเมื่อวานนะฮะ
สิบสี่ตุลาคม เมื่อวานเนี่ยยังสันนิษฐานเบื้องต้นกันอยู่ว่า
เอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะมาแถวนี้แล้วเป็นลมเป็นลมเป็นแรงอะไรไป
ไม่มีใครมาเจอก็เลยเสียชีวิตอยู่ตรงนี้แต่สุดท้ายไม่ใช่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือการฆาตกรรมนะครับตอนนี้ชัดแล้วนะครับว่าเป็นการฆาตกรรม
นี่ฮะนี่คือเมื่อวานนี้นะครับสพทุ่งใหญ่ได้รับแจ้งเหตุ
ไปตรวจสอบนะครับมีศพอยู่ในพงหญ้าข้างกอกล้วย
ภายในกำแพงรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราช
อยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่นะอำเภอทุ่งใหญ่ คือทีแรกเนี่ยยังไม่ทราบชื่อนะฮะ
แต่คาดว่าเป็นชายหนุ่มอายุสักยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าปีนะครับ
สภาพที่เจอเนี่ยศพที่เจอเนี่ยมีหัวกระโหลกแล้วก็โครงกระดูกเนี่ย
โผล่ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเอวขึ้นมา เพราะช่วงนี้ไม่ใส่เสื้อ นะ
แต่ว่าตั้งแต่ช่วงล่างเอวลงไปเนี่ยจะใส่กางเกงยีนนะ
เป็นกางเกงยีนขายาวสีดำนะครับก็ลักษณะก็จะเป็นกระดูกที่อยู่ด้านใน
แต่ข้างบนจากเอวมาถึงศีรษะเนี่ยเป็นกระดูกหมดแล้วนะฮะ
ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะเป็นลมหรือเปล่าไม่มีใครมาเจอศพก็เลย
เหลือแต่โครงกระดูกแต่ตำรวจเนี่ยไปสืบสวนอย่างละเอียดนะฮะ
และเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับหลังจากเจอศพเมื่อวานนะฮะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาชุดสืบสวนทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบนะครับ
นี่ฮะไปจับกลุ่มตัวนายอธิศักดิ์ต่างศรีหรือว่าในบ่าวอายุสี่สิบเอ็ดปี
ไปจับที่บ้านพัก หลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าไปฆ่าเขาแล้วเอาศพไปทิ้งตรงนั้นหรือเปล่า
สุดท้ายสอบไปสอบมานายอธิศักดิ์ยอมรับสารภาพนะครับ
แล้วก็บอกว่าศพที่เจอเนี่ยชื่อว่านายภาคภูมิรามริตนะชื่อเล่นชื่อภาคอายุ
สิบเจ็ด ปีนะศพเนี่ยเหลือแต่โครงกระดูกแล้วก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา
นายอธิศักดิ์บอกว่าเช้าเก้าตุลาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเขาออกไปหาตัวต่อเพื่อจะเอาไปขาย
แล้วก็แวะมาหานายภาคภูมิที่ขนำห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรห่างจากจุดที่เจอศพ
คือที่ไปหาเนี่ยนายอธิศักดิ์บอกว่าต้องการไปทวงเงินค่ายาเสพติดแปดร้อยบาท
ที่ให้นายภาคภูมิเนี่ยไปซื้อยาเสพติดให้แต่นายภาคภูมิเนี่ยบ่ายเบียงค่ะ
คือให้เงินไปแปดร้อยให้ไปซื้อยาเสพติดแต่ไม่ซื้อมาให้
พอจะไปทวงเงินก็บ่ายเบียง หลบหน้าหลบตาเขาอยู่นานร่วมเดินร่วมเดือน
พอเจอหน้าเนี่ยก็รับปากว่าเดี๋ยวจะเอามาคืนจะเอามาคืน
เดี๋ยวจะไปหายามาให้บ้างแต่ไม่เคยได้คืน วันเกิดเหตุเก้าตุลาคมไปทวงอีก
นายภาคภูมิก็ปฏิเสธเหมือนเดิม นายอธิศักดิ์อ้างว่าด้วยความโอโห
ก็เลยเอาไม้ยาวหนึ่งเมตรที่ถือติดตัวไปด้วยตีเข้าไปที่ตัวด้วยที่ศีรษะด้วย
ตีไปสามครั้งจนเลือดเนี่ยออกเต็มไปหมดนะหลังถูกนายอธิศักดิ์ทำร้าย
นายภาคภูมิก็พยายามวิ่งหนีแล้วไปซ่อนตัวอยู่ข้างกอกล้วย
ระหว่างที่ซ่อนตัวก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายภาพบาดแผลของตัวเอง
ที่มีเลือดไหลเต็มตัว อ่าเดี๋ยวจะมีภาพนะฮะ ตอนที่เขาหลบนายอธิศักดิ์
ไปอยู่ที่กอกล้วยแล้วถูกตีไปแล้วตามที่นายอธิศักดิ์บอกเนี่ย
เลือดเต็มไปหมดนี่ฮะ ตอนที่เขาหลบนายอธิศักดิ์อยู่เนี่ย
เขาถ่ายภาพนี้ส่งไปให้เพื่อนสาวคนสนิทดูนะครับ
แล้วเพื่อนสาวคนสนิทบอกว่าเนี่ยฮะ พอเขาส่งภาพนี้มาให้ดูเนี่ย
เป็นภาพสุดท้ายเนี่ย แล้วขาดการติดต่อไปเลย
เขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนหาไม่เจอตั้งแต่เก้าตุลาคม
ซึ่งนายอธิศักดิ์นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ครับแล้วมีคนไปเจอศพเมื่อวาน
นี่ฟังว่านเมืองทำร้ายร่างกายทำเขาสำมุดมาก
แล้วก็ไปเสียชีวิตทีหลัง ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดไอ้
ผมคิดว่าไม่เป็นไรหรอก แล้วคิดว่าจะขอโทษเขาไหม
ก็ผมไม่ได้ผิดอะไรอย่าง ไปตีเขาตายอะ
ผมไม่ได้รู้ว่าโดนขนาดนั้นจะตายได้ยังไงอะ
สาเหตุการตายมาจากผมผมก็ขอโทษ
นี่ฮะไปตีเขาสามที
เลือดอาบบอกโอ้ถ้าตายจากผมผมก็ขอโทษ

คุณตีเขานั่นแหละเขาก็เขาก็ไม่กล้าออกมา

ซ่อนตัวตรงเนี้ยจนแบบตายไปเลยอะ
ท่านผู้ชมครับหญิงสาวที่ในภาคภูมิเนี่ยฮะ

หลังจากถูกตีแล้วไปซ่อนตัวอยู่ในกอกล้วยเนี่ย
บอกว่าได้ภาพนี้ตอนช่วงสายเก้าตุลาคม
แล้วในภาคภูมิผู้ตายเขาติด

กระโหลกก็ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างแรงนะฮะ
ก็เลยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีใครมาเห็นนะครับ
ตอนนี้ก็เลยส่งศพไปชนะสูตร

ตามขั้นตอนของคดีต่างนะครับ
ส่วนนายอธิศักดิ์ตอนนี้แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย

เพราะว่าตรวจปัสสาวะเนี่ยพบสารเสพติดนะ
ไหนจะเรื่องที่ว่าไปทวงเงินค่ายงค่ายา
ให้ไปซื้อยาแปดร้อยบาทอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ